คุณผู้ชมฮะเราพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ

อเนี่ยคนที่ไปเจอลิงสแหมดตัวนี้
ถ่ายแชะแชะได้ภาพมาแบบนี้
ก็ตามภาษาลิงโอ้โหมันวิ่งหนีมันปีนป่ายมันหายไปเลย
คุณผู้ชมฮะคือคนที่ถ่ายได้ถ่ายได้ที่ริมคลองชมประธานนะครับ
ในพื้นที่ของ อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะครับ

พอไปเจอแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยต้องช่วยหน่อย

ถ่ายภาพแชร์ออกมาแบบนี้คุณดูเหล็กแหลมมันทะลุไปแล้ว
มันทะลุเลยจากฝั่งนึงไปอีกฝั่งนึงอะ
ครับทีนี้ครับพอเจ้าหน้าที่ได้รับเรื่องแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตามหาแม้ว่าภารกิจนี้อาจจะยากหน่อย
เพราะลิงมันวิ่งหนีขึ้นไปในป่าแล้ว
จะทำยังไงถึงจะตามตัวเขาเจอเพื่อนำมารักษาให้ได้
เมื่อวานทั้งวันเลยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติภารกิจ
จนกระทั่งเจอลิงสแหมดตัวนี้นะครับ
พวกรถมอเตอร์ไซค์หมูก่อนครับ
ยอด
เนี่ยคุณดูสิเห็นใกล้แล้วคือน่าตกใจมากเลยนะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักการบริหารพื้นที่
อนุรักษ์ที่หนึ่งสาขาสระบุรีของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
คือก็ยังมีชมรมคนรักลิงหัวใจแกร่งของบางขุนเทียนกรุงเทพด้วย
เนี่ยคุณคุณดูนะคือสองหน่วยเขาพยายามจะช่วยร่วมมือกันจับเจ้าลิงตัวเนี้ย
เขาบอกว่าเป็นลิงสแมวอายุห้าปี
แล้วโดนอะไรคงอยากจะรู้แล้วเขาบอกว่าไปถูกคน คือใจร้ายอะ
ใช้ปืนยิงปลาขนาดความยาวสามสิบเซนติเมตร
ยิงเข้าไปบริเวณปลายคางผ่านปากแล้วทะลุไปถึงหางคิ้วของมัน
เกือบใกล้กับตาเลยอะบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แล้วมันเนี่ยไปเดินลัดล้ออยู่ตรงริมคลองชลประธาน
อยู่ใกล้กับวัดไก่นะคะที่อำเภอบางปะหันนั่นแหละ
จะออกไปหาอาหารกินแม้มันจะกินอะไรไม่ได้อะ
คือตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าอยากจะช่วยเอาอุปกรณ์เนี่ยเอาไอ้ตัวเหล็กแหลมเนี่ย
ออกจากตัวมันออกจากหน้ามันตรงเนี้ย
แล้วต้องมีการยิงลูกดอกยาสลบใส่มันด้วยนะคะ
เวลามีคนมาเยอะเขาจะวิ่งหนีก่อนเพราะเขาไม่ได้เข้าใจว่า

ประชาชนก็ไปแห่มุงดูกันเต็มไปหมดนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยขอความร่วมมือเอางี้ชาวบ้านชาวบ้าน
ขอเลยตอนนี้รู้ว่าอย่าช่วยแต่ออกไปก่อน
สุดท้ายใช้เวลาล้อมจับอยู่ สามสิบ นาที
แล้วใช้ยาสลบใส่ลูกดอกสองดอกค่ะ
แล้วมันสลบเลยเอาตัวมันขึ้นรถกลับไปที่จังหวัดสระบุรีค่ะครับ
จนได้นะเจ้าหน้าที่เจอแล้วช่วยเหลือมันจนได้นะฮะ
ทีนี้ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็โทรศัพท์ไปสอบถาม
ทางด้านของสัตวแพทย์หญิงสุนิตาวิงวอนนะฮะ
เป็นสัตวแพทย์จากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์
ที่หนึ่งสาขาสระบุรีของกรมอุทยานเขานะครับ
เพราะว่าเอาเจ้าลิงสมตัวนี้ไปเอาเหล็กออกแล้ว
แล้วก็อาการมันเป็นยังไงบ้างนะครับ
คือเจ้าหน้าที่ได้ผ่าตัดนำเหล็กยิงปลาออกแล้วนะครับ
เพราะว่าเจ้าลิงสแหมดตัวนี้นะครับ
มันถูกเหล็กแหลมยิงเข้าบริเวณปลายคาง
ผ่านปากคือทะลุปากเลยนะคุณ
ทะลุไปถึงหางคิ้วเอง

ตอนนี้นะทางสารแพทย์นะ
ทำการผ่าตัดเอาเหล็กแหลมออกแล้ว
รักษาแผลแล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อให้ยาแก้อักเสบนะฮะ
ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาพักฟื้นหนึ่งสัปดาห์

จะฟื้นตัวสู่ภาวะปกตินะครับ

ดื่มน้ำกินอาหารได้เล็กน้อยนะฮะ
และหากเจ้าลิงสมตัวนี้หายดีนะ

จะนำกลับมาส่งไว้ที่วัดไก่

จังหวัดพระนครศรีธุยาตามเดิมด้วยนะครับ